เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณสิริรักษ์วัยสี่สิบเอ็ดปี
ที่เมื่อวานนี้ไปแจ้งความที่สอนอโคครามนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกสอนอคันนายาวนะฮะขออภัยสอนอคันนายาวทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็พาไป
คุณสิริรักษ์เนี่ยบอกว่าไปเที่ยวงานประจำปีของวัดคูบอล
แต่ทางวัดชี้แจงแล้วนะฮะบอกว่าวัดไม่ได้เกี่ยวข้อง
เอกชนเนี่ยเขามาเช่าที่อยู่ข้างวัดวัดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แล้วมันจะมีพวกปลาโป่งปลาเป้าอะไรพวกนี้เอาตุ๊กตาอะไรพวกนี้เต็มไปหมดใช่ไหม
ค่ะ ระหว่างเดินเดินอยู่ ไปถึงจุดร้านร้านหนึ่งเป็นร้านปลาลูกโป่ง
มีคนมาลุมมาล้อมเป็นผู้ชายสิบคนได้ แล้วก็ดึงมือเข้ามาที่ด้านหลังร้าน
ปรากฏว่าหลังร้านเนี่ยแอบลักลอบเล่นพนัน อ่าเป็นลักษณะปั่นแปะปั่นเหรียญทายเหรียญอะ
ถ้าเป็นภาษาเด็กเด็กก็หัวก้อยแต่เหรียญของไอ้พวกเนี้ยจะเป็นฝั่งหนึ่งสามฝั่งหนึ่งแปด
เขาเลยเรียกว่าปั่นสามแปด เล่นไปเล่นมาเนี่ยเล่นทีแรกเลยเธอบอกว่าเธอเสีย หกพัน บาท
ค่ะ ไม่มีเงินอะไรติดตัวแล้วด้วย พวกนี้ก็หวานล้อมหรือจะอะไรไม่รู้เธอบอกว่ามันเหมือนกับ
อยู่ในในพวังหรือมันมึนมึนงงงอะไรไปเลย พวกนี้บอกงั้นก็โอน เนี่ยเธอมีตัวอย่างให้ดู
โอนได้ ใช้แอปโอนเงินได้ คุณเขมสอนเชื่อไหมเธอบอกว่าเล่นไปสักสิบยี่สิบตา
มารู้ตัวอีกทีตอนแฟนมาตามแฟนมาหาบอกอ้าวเป็นยังไงบ้างสุดท้ายเนี่ย
เธอโอนเงินทั้งหมดที่มีในบัญชีไปให้บัญชีพวกนี้นะ สามแสนกว่าบาท
ทั้งหมดที่มีในบัญชี สามแสนกว่าบาท เล่นปั่นแปะเนี่ยปั่นสามแปดเนี่ย
เธอก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วไปแจ้งความที่สอนอคันนายาวกัน
ว่าเอองานประจำปีแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะที่วัด
เจ้าที่สำนักงานเขตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปล่อยให้มีการพนันได้ยังไง
แล้วเธอถูกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย มาลักษณะนวงเหนียวกักขังนะ
ข่มขู่บังคับให้เล่นพนันแล้วก็ใช้กลง
จนเธอต้องสูญเงินไปสามแสนกว่าบาทหรือเปล่า
หลายท่านก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะบอกว่าโอ้โหก็พี่ไปเล่นเองหรือเปล่า
หรือพี่ก็โลภอยากจะหวังได้เงินหรือเปล่าพี่ไปเล่นพนันทำไม
แต่บางคนก็เห็นใจบอกว่าบางทีไปเจอพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันรุมล้อมเนี่ย
ตั้งสติไม่ทันเหมือนกัน ถูกป้ายยาอะไรพวกนี้ก็มีจนเบลอไปหมด
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจสอนอคันนายาวบอกว่าจับได้แล้วนะฮะ
คนที่ก่อเหตุจัดให้เล่นพนันปั่นสามแปด ในงานประจำปีแถวแถววัดคูบอนเนี่ยครับ
ชื่อนายธีรวัตรผอบเหลืองอายุสามสิบสามปี ตำรวจสอนอคันนายาวบอกว่า
ไปตามเจอตัวแล้วหลังจากที่เขาไปตามกันเมื่อวานเนี่ยเพจสายใหม่ต้องรอดก็ไปกับทางผู้เสียหายเนี่ย
สื่อมวลชนก็ไปผู้สื่อข่าวเราก็ไปงานยังอยู่แต่ไอ้ร้านนี้ไม่อยู่แล้ว
แต่วันนี้ตำรวจตามตัวเจอแล้ว นายธีรวัตรสนคันนายาวบอกว่ารับสารภาพ
ว่าเป็นหนึ่งในแก๊งหลอกต้มตุ๋นผู้เสียหายตามที่เขามาแจ้งความจริง
และพร้อมชดใช้เงินคืนชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหายทั้งหมด
ตามที่มาแจ้งความไว้คือสามแสนกว่าบาท แล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ภูมิกับการสอนอคณะยาวพันธมตเอกนเรนเครื่องสนุก
ท่านบอกว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนด้วย
หลังจากเห็นข่าวเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าโดนเหมือนกันเลย
โดนเหมือนคุณสิริรักษ์เลยแต่โดนไปสองพันบาทเงินสด
แล้วก็สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทอีกหนึ่งเส้น
หลังจากได้ตัวนายธีรวัตรตำรวจส่งฟ้องศาลแขวงมินบุรีเรียบร้อยนะครับ
ในข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
ส่วนข้อหาอื่นที่ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ตำรวจจะสอบสวนขยายผลต่อไป
ส่วนกลุ่มมิจฉาชีพคนอื่นเพราะผู้เสียหายบอกว่ามีเป็นสิบคนมารุมล้อม
เดี๋ยวจะต้องไล่ติดตามตัวมาสอบปากคำมาดำเนินคดีมาสอบถามก่อนนะ
ว่าเข้าข่ายนวงเหนียวกักขังหรือเปล่า
ถ้าเข้าข่ายก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด
ทรัพย์สินต่างที่ผู้เสียหายเขาศูนย์ไป
ถ้าเข้าข่ายการช่อโกงเนี่ย
แต่มีการคืนกันจริงอย่างที่ผู้ต้องหาบอก

ผู้เสียหายที่มาแจ้งความจะถอนแจ้งความก็ได้
เพราะถือว่าเป็นคดีที่ยอมความได้
หลังจากทราบข่าวตรงนี้นะครับว่าตำรวจจับได้แล้ว

เราถามไปยังคุณสิริรักษ์นะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุเธอเหมือนอยู่ในวงล้อมจริง
มีคนแบบโอ้โหเกือบสิบคนมาลุมล้อมเธอ
สูญเงินไปสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท มันเหมือนไม่มีสติมันเบลอมันเจอคำพูดหวานล้อมชักจูงต่างๆนานาพูดหูซ้ายพูดหูขวาเดินเข้ามา จูงมือเล่นจับมือเล่น ค่ะ
ดึงมือไปแทง บอกให้โอนเงินอะไรต่างนานารู้สึกตัว
อีกทีคือตอนแฟนมาหา รู้ถูกตัวแฟนมาหาเอ้า
หมดเงินไปสามแสนกว่าบาทหันไปมองอีกทีไอ้พวกนี้
เก็บโต๊ะหนีไปแล้ว เธอบอกวันนั้นมันเป็นอย่าง ค่ะ
นี้ พอตำรวจจับคนร้ายได้เนี่ยเธอก็ดีใจนะ
แล้วผู้เสียหายบอกว่าที่ผู้ต้องหาบอกว่าจะชดใช้
เงินคืนให้ตอนนี้นัดกันไว้คือสิบสี่นาฬิกาวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะไปเจอผู้ต้องหาเพื่อเจรจากลายเกลี่ย

มันเป็นการปั่นเหรียญปั่นแปะอะค่ะปั่นปั่นเหมือนหัวก้อยอะค่ะ
ปั่นเหรียญ แต่ว่ามันเป็นเลขสามให้ทายเลขสามกับเลขแปดค่ะ
ก็คือตอนนั้นตอนแรกพอตอนแรกที่เราเดินไปใช่ไหมครับ
เดินไปปุ๊บเขาเข้ามาประกบเราเลยใช่ไหม ก็คือมีการดึงดึงแบบดึงเข้าไป
เป็นส่วนร่วมเลยอะค่ะ แล้วตอนนั้นทำไมเราแบบไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราไม่เข้า
ขัดขืนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือตอนนั้นเราเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้ว คือ
เราเราไม่รู้ว่ามันจะมีแบบมิจฉาชีพแบบนี้ในงานวัดนะคะ
นัดกับทางตำรวจไว้พรุ่งนี้ค่ะ อืม โดยสิ่งที่เราตั้งใจไว้ณตอนนี้คือ
เราต้องการอะไรจากจากคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้ครับ อยากให้เขารับผิดให้หมด
เพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยเขายังมีต่องานวัดที่อื่นอีกแล้วเท่าที่รู้ก็ผู้เสียหายก็เยอะนะคะ
แต่ส่วนมากคือเขาไม่ได้เยอะแบบเราแล้วเขาก็ไม่กล้าไปแจ้งความอะค่ะ
เอาผิดกับคนพวกนี้ อืม ทีนี้ครับอยากให้ฝากเตือนไปยังคนที่แบบไปเที่ยวงานวัดแล้วจะไปเจออย่างเงี้ย
เราควรจะระวังยังไงบ้าง คือจริงๆอะคนที่ไปเที่ยวเขาก็กะว่าไปสนุกสนานไปหาอะไรทานจริงๆอะนะคะ
คือผู้จัดหรือว่า ทั่วไปอะมันมันน่าจะมีการที่ควบคุมมากกว่านี้ค่ะ
นี่ถือว่าคุณสิริรักษ์นี่โชคดีมากนะฮะ
หนึ่งคือตำรวจตามเจอนะ ไอ้ตัวคนก่อเหตุนะ ใช่ ใช่
สองคือเขาบอกว่าเขาจะชดใช้ให้ทุกบาททุกสตางค์พรุ่งนี้ถ้าเกิดได้เงินคืนจริงๆสามแสนกว่าบาทเนี่ย

หลายคนนี่ไปเลยนะฮะศูนย์เลยนะครับ อืมแต่ต้องระวังเพราะว่ายิ่งเดี๋ยวนี้มันง่ายไง
ใช้มือถือกดโอนเงินแป๊บเดียวอะ อย่าเอาตัวเข้าไปใกล้
นะ อย่าเข้าไป อยู่ใกล้กับไอ้พวกการพนงการพนันพวกนี้รับรองปลอดภัยแน่นอน จริง ค่ะ นะคะคุณผู้ชม